ช่วงนี้จะพาไปดูหนังเรื่องใหม่ของคุณพจน์อานนท์กันบ้างนะคะ

เป็นวัยรุ่นที่ไปด่าทอตำรวจเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ออกมาว่าเหมาะสมหรือไม่อย่างไร

ก่อนหน้านี้เขามีคลิปน้องปืนออกมา

ต้องนะคะสุดท้ายทนกระแสไม่ไหว

เพื่อที่จะไม่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับเด็กและเยาวชน
บอกอีกว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะทำ
อาจจะนำคนดังในโซเชียลอย่างปืนเนี่ย

เพราะไม่ใช่ฆาตกรไปฆ่าใครตายนะคะ
พจน์อานนท์ผู้กำกับภาพยนตร์บอกว่า
กระแสวิพากษ์วิจารณ์หลังมีการปล่อยตัว
เอ็ม วี ประกอบภาพยนตร์เรื่องใหม่

ที่เคยเป็นข่าวเช้าในโลกออนไลน์
ซึ่งมีพฤติกรรมด่าทอตำรวจ
ร่วมแสดงในฉากด่าพระสงฆ์
ล้อเลียนสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริง

คือตัดสินใจตัดฉากนี้ออกไปแล้ว
และไม่ได้เกิดจากกระแสในโซเชียลกดดันนะ

ก็ไม่อยากให้เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีแก่วัยรุ่น

ซึ่งมันก็เป็นเหมือนคดีความที่เคยเป็นอยู่
ใช่นะคะก็เป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นมานั่น

หากจะมีนักแสดงที่เกิดจากกระแสโซเชียลมีเดีย

เพราะถือว่าไม่ได้มีพฤติกรรมฆ่าคนตาย
เนี่ยให้สัมภาษณ์ด้วยฟังเสียงหน่อยเลยค่ะ

ที่คิดไม่เป็นในสมัยนี้ชอบเรียนแบบ

เพื่อเพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายนะฮะ

แต่คิดว่าถ้าไปให้กองเซ็นเซอร์ดู

เราก็ต้องดูเราก็ต้องดูว่ามันเหมาะสมไหมแค่นั้นเอง
เพราะเราก็โตแล้วเราไม่ใช่แบบดูอะไรที่

แต่ตอนนี้คนไทยยังไม่ได้ดูของเต็มไง

โวยวายแล้วก็ออกแค่นั้นเอง
ว่าจากนี้เนี่ยอยากให้สังคมได้คิดวิเคราะห์เรื่องนี้สมัย
เพราะว่าปัจจุบันวัยรุ่นไทยไม่ใช่คนโง่
ที่จะต้องเรียนแบบสิ่งที่ไม่ดีไปซะทุกอย่าง
ขณะที่แม่ของปืนก็บอกเหมือนกันค่ะว่า
เรื่องที่จะมีการตัดฉากลูกออกไปจากหนังนั้น

ผู้กำกับอาจจะตัดฉากนี้ออกไปเพื่อตัดปัญหา

แต่ว่าจริงก็ไม่อยากให้ตัดออกละค่ะ

แต่ถ้ามีการโจมตีมากก็ต้องแล้วแต่ทีมงานนะคะ
ผมว่าครั้งนี้ทั้งน้องปืนคุณแม่

น้องปืนก็น่าจะจดจำเอาไว้ให้ดี

ถึงแม้ว่าจะมีงานละครงานหนังเข้ามา
แต่ว่าเนี่ยสังคมก็ยังคงที่จะแบบ
ไม่อยากให้มีการส่งเสริมแบบนี้นะฮะแต่ว่าสิ่งที่ต้องส่งเสริมคือคนดี